หลายคนก็อยากที่จะมีเงินเยอะแหละเนาะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเงินเป็นสิ่งจำเป็น
ซื้อของซื้อของพาเราไปไหนก็ได้
แต่บางทีมีเงินเยอะมันก็เป็นทุกข์นะคุณผู้ชม
มีตระกูลเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดัง
ก๋วยเตี๋ยวอันเจริญที่พยาวเชื่อว่าหลายคนรู้จักดี
เพราะเขาขึ้นชื่อมากจริงไปแจ้งความค่ะ
เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนพี่ชายคนโตจะส่อฮุบมรดกพันล้านของทั้งตระกูล
เนี่ยเงินเยอะก็มีปัญหาฟ้องร้องกันอีกนะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยซิเป็นศึกสายเลือดค่ะ
นายวิศนุสกุลเจียมใจวัยหกสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรเมืองพยาว
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องมรดกภายในครอบครัวที่ทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ
ซึ่งถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของเมืองพยาวแล้วก็เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ
นายวิศนุคนนี้บอกว่าธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญเนี่ยก่อตั้งมากว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
โดยพี่น้องห้าคนช่วยกันสร้างร้านขึ้นมาจนดังจนมีชื่อเสียง
ช่วยกันทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จัก
รายได้ทั้งหมดเขาจะรวมกันก็คือใช้ลักษณะกงศรี
ส่วนใหญ่เวลาทำธุรกิจนะคะที่เปิดโรงเปิดร้านแล้วก็เป็นตระกูลแบบนี้
มันก็จะเป็นระบบกงศรีหมดคือให้พี่ชายคนโตเป็นคนดูแลและทำนิติกรรมต่าง
เพราะว่าทุกคนก็นับถือพี่ชายคนโตเหมือนพ่อค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทั้งรายได้ทั้งมรดกทั้งหมดที่มีเงินเนี่ยพันล้าน
ปรากฏว่าต่อมาพี่ชายคนโตแต่งงานมีครอบครัวมีลูกหลาน
นิสัยเปลี่ยนค่ะ ไม่ยอมแบ่งทรัพย์สินให้น้องๆตามที่ตกลงกันไว้
พอน้องทวงถามก็บ่ายเบียง จนน้องๆอะอายุต่ำสุดตอนนี้ร่วมเจ็ดสิบปีแล้ว
ยังไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะต่อยอดทำธุรกิจอื่นเลย
ทั้งที่น้องทุกคนเขาก็มีลูกมีหลานเหมือนกันมันขยายธุรกิจไม่ได้เลย
เพราะว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยชื่อพี่ชายเป็นคนครอบครองหมด
และ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาน้องๆก็ไปทวงถามอีก
แต่ก็ถูกปฏิเสธอีกคราวนี้ตีกันเลยค่ะ มันมีทรัพย์สมบัติที่ไปต่อยอด เพราะว่าปีบ่าวเนี่ย มันยอมฮื้อบางครั้งนี้ไปขอกับมันยอมฮื้อ ก็บอกว่าไปทำธุรกิจ
นี่ปีบ่าวมันยอมฮื้อ แกอ้างว่าแกยังใจอยู่ มันสมเหตุสมผลก็ว่าแกแกว่าแกยังใจอยู่
ทั้งๆว่าทรัพย์สมบัติน่ะมันจะเป็นของแกคนเดียว
นายวิศนุก็บอกว่าที่ต้องถึงขั้นเข้าแจ้งความเนี่ยนะ
เพราะอยากให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปเลย
แล้วก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือไกล่เกลี่ยข้อพิพาทการจัดการของมรดกตระกูลให้หน่อย
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะลูกชิ้นเขาดังมาก

แล้วก็ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยยังมีพวกลูกชิ้นปิ้ง
มีขนมของหวานอะไรอีกมากมายเลย
ถ้าเกิดว่าไม่มีการแบ่งสรรปันส่วนให้มันดีมันก็จะมีปัญหา

แต่เงินทองมันไม่เข้าใครออกใคร